ส่วนใครที่อยากจะไปขอพรขอโชคขอลาบ
เราไหว้เทพเจ้าของจีนมาแล้ว
แล้วก็เราจะไปไหว้เทพของฮินดูกันบ้างนะครับ

เพื่อจะไปกราบไหว้บูชาพระตรีมุรติ
แต่ทีนี้ผู้เชี่ยวชาญสายหมู่แล้วก็นักวิชาการเขาออกมาบอกว่า
ไม่ใช่พระตีมุรติแต่เป็นพระศิวะ
หรือว่าพระสธาศิวะซึ่งเป็นพระศิวะปางห้าเสียนนั่นเองนะครับ
แต่ไม่เป็นไรหลายคนที่ตั้งใจไปกราบไหว้บูชาเทพ

ท่านก็จะช่วยดนบันดาลเรื่องของโชคของลาบให้อยู่ดี
นะครับใช่ฮะนี่คือบรรยากาศนะคุณนะ
เมื่อคืนวันพระสบดีนะครับเพราะเขามีพิธีพราม
ในการที่ให้คนมากราบไหว้
เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันก่อน
นะฮะ ฤทธิ์ร้อนแรง ทั้งทวยเทพประจำราชสิบสองนักกษัตริย์ทวยพระสยามเทวาธิราชผู้เรืองเดชที่ได้ปกปักรักษาอาณาเขต
ว่าประชาชนจำนวนมากนะไปร่วมในพิธีพราม
แล้วก็กราบไหว้พระตีมุรติ
ขอพรให้ทรงบันดาลเกี่ยวกับเรื่องของความรัก

ก็กลายเป็นประเด็นดราม่าในโลกโซเชียล
เพราะว่าผู้เชี่ยวชาญสายหมู่แล้วก็นัก
บางส่วนงัดข้อมูลออกมาแล้วก็บอกว่า
พระหรือว่าเทพที่ท่านไปกราบไหว้ที่ลานเซ็นทรัลเวิลด์

ต่างที่ใบหน้านะ ใช่ฮะ
จากเหตุการณ์นี้หมอกายหมอดูไพ่ยิปซีชื่อดัง
ได้มีการโพสต์ผ่านเฟซบุ๊คถึงประเด็นนี้
บอกว่าเห็นภาพคนไปบวงสวงพระตีมุรติมากมาย

นี่ไม่ใช่พระตรีมุรติครับ
แต่คือพระสัทธาศิวะ
เรื่องนี้เราควรจบได้แล้วนะครับ
สรุปตรงกันนานมากแล้วนะครับ
ว่านี่คือพระสัทธาศิวะ
ผมเนี่ยโอ้โหไปศึกษาเกี่ยวกับทั้งพระตรีมูรติกับพระสทาศิวะเนี่ยเยอะมาก
ทั้งในงานวิทยานิพลแล้วก็ในงานเขียนในบทความ
ที่เขามีการรวบรวมข้อมูลต่างนานามาเยอะเลยนะฮะ
ทีนี้ครับในส่วนของผู้เชี่ยวชาญสายมูล
เขาก็เปรียบเทียบแบบนี้หมอกายเปรียบเทียบแบบนี้นะครับ
บอกว่าในทางเทวศาสตร์ไม่มีใครไปขอพรความรักกับพระตีมุรติด้วยนะครับ
หรือว่าแม้แต่พระสถาศิวะด้วยเพราะไม่ตรงกับเทวานุภาพนะครับ

เพราะว่าพระหัสมุทราสองพระหัสหลังเดิมทรงตรีและทรงจักร
แต่เนื่องจากองค์ต้นแบบเป็นงานไม้แบบถอดได้
ของจริงก็เลยศูนย์หาย
พอมีการสร้างใหม่เลยจำลองการสร้างแบบขาดเทพอาวุธ
ถ้าอยากขอพรเรื่องความรัก
ที่ระบุตามตำราเทววิทยา

พระลักษมี พระนารายหรือว่าพระกฤษณะ
พระแม่ราธาที่วัดวิศนุ

หรือเดินไปอีกนิดฝั่งตรงข้าม
มีเทวาลัยพระลักษมีที่ห้างเกษรพลาซ่า

ในการขอเรื่องของความรัก

หมอดูไพ่ยิปซีคือหมอกายออกมาเปิดเผยเรื่องนี้แล้ว
ก็จะมีอีกหลายคนออกมาเปิดเผย

เทพที่อยู่ที่หน้าลานเซ็นทรัลเวิร์เนี่ย

ใช่ค่ะรวมถึงอาจารย์เจตด้วยนะ
อาจารย์เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์ค่ะ
อาจารย์ประจำภาควิชาชีววิทยา
คณะวิทยาศาสตร์ที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเนี่ย

ใจเย็นครับหนุ่มสาวคนโสดทั้งหลาย
ที่กราบไหว้กันไม่ใช่พระตรีมูรติ
แต่คือพระสถาศิวะหรือพระศิวะห้าเสียน
อันนี้ก็เป็นข้อความของอาจารย์เจษดานะคะ
ครับทีนี้มาดูว่าจริงแล้ว
พระตีมุรติท่านมีรูปร่างอย่างไรบ้างนะครับ
โดยครูพรามสุพนัทอัธวัฒน์นะครับ
ว่าจริงแล้วพระตีมุรติมีปาง

แต่ว่าส่วนของครูพรามเองบอกว่า
ประวัติศาสตร์ที่คนที่ตนเคยศึกษามา

คนอินเดียก็จะสร้างแบบหนึ่งนะครับ
ตัวอย่างพระตีมุรติในประเทศอินเดีย
ก็จะเป็นการสร้างปางองค์ยืนสี่องค์
อยู่ในอริยบทต่างๆและมีสัตว์บริวารอยู่ข้างกาย
ส่วนแบบไทยก็จะอีกอย่างหนึ่ง
ขึ้นอยู่กับครูพรามผู้สร้าง

มีแรงบันดาลใจและชอบศาสตร์ศิลปะอย่างไรนะครับ
ฟังเสียงครูพรามสุพนัทหน่อยนะฮะ ถ้าคุณเอาตามตำราเป๊ะ แล้วที่ตำราใครเขียนล่ะ จริงไหมฮะนะฮะใครแปลมานึกออกไหมครับ ทุกวันนี้ยังถกเถียงกันเหมือนกันแม้กระ
แล้วไปทำให้ให้ล่มสลายขึ้นมา
อะไรอย่างนี้เราต้องดูว่าคนไปด้วยความศรัทธา
ไปด้วยความไปด้วยความเชื่อว่าแล้วเขาก็ได้สิ่งนั้นนะ
จริงแล้วมันมันต้องอยู่ที่การสร้างเทพเนี่ย

เทพพระพิฆเนศทำไมมาตาเป็นแบบนี้
นึกออกไหมครับนะฮะนะบางทีเทพพระพิฆเนศเตะบอลยังมีเลย

ก็อย่างที่ครูพรามสุพนัทบอกนะ
นี่คือการสมมุติขึ้นทั้งหมดนะครับ
จะสร้างรูปร่างหน้าตาอย่างไรจะสร้างปางอย่างไร
แต่เมื่อท่านไปขอพรและท่านทำความดีแล้ว
เทพก็จะประทานพรให้นะครับ
แต่ถ้าไปศึกษาดูข้อมูลทางวิชาการ

วิทยานิพลและงานวิจัยต่างนะครับ

เขาจะบอกว่าพระตรีมูรติ
แท้จริงแล้วคือเทพสามองค์
เทพสูงสุดของศาสนาอินเดีย
ขออภัยของศาสนาฮินดูนะครับ
นั่นก็คือพระศิวะ นะฮะ พระนารายณ์และพระพรหม
พระตรีมุรติจึงจะมีสามเสียนหรือสามใบหน้า

ใช่ฮะตรีแปลว่าสามนะครับก็จะมีเทพทั้งสามองค์
คือพระนารายพระศิวะและพระพรมนะครับ
ถือว่าเป็นปางสูงสุดของเทพทั้งสามองค์
ทั้งสามองค์ตามความเชื่อศาสนาฮินดู
เป็นเทพที่มีฤทธิ์มีเดชแล้วก็มีศักดิ์ศรีเท่าเทียมกัน

เสมอกันนะครับดังนั้นจึงเป็นเทพสูงสุด
ดังที่เราบูชาเทพทั้งสามองค์บ่อยด้วยคำว่าโอมไหมคุณ
ใช้บทสวดคำว่าโอมซึ่งย่อมาจากอะอุมะนะครับ
แทนการบูชาพระวิศนุหรือว่าพระนาราย
อุแทนการบูชาพระศิวะหรือว่าพระอิสวน
และมะคือการบูชาพระพรม

แต่ว่าพระศิวะถ้าแยกออกมานะ
เป็นเทพใหญ่สูงสุดหนึ่งในสามเนี่ย
พระศิวะท่านจะมีปางปางหนึ่ง
ก็คือปางสถาศิวะ อย่างที่เห็น
คือมีห้าเสียนสิบกร
ก็แล้วแต่เรื่องของการจัดสร้าง

แล้วก็มีสัญลักษณ์คือจันเซี่ยวอยู่ที่เสียน
ถ้าคุณผู้ชมได้เห็นเสียงบนสุดนะฮะ
ก็จะมีสัญลักษณ์ของจันเซี่ยวนะครับ
แล้วก็การบูชาพระศิวะบูชาได้
อย่างที่เราไปกราบไหว้กันแม้ว่าเราจะเข้าใจว่าเป็นพระตีมุรติ
ถามว่าผิดไหมที่เราจะไปกราบไหว้เทพองค์นี้ที่อยู่หน้าลานเซ็นทรัลเวิลด์
ถ้าเรารู้ว่าเป็นพระศิวะไม่ผิด
เพราะเป็นหนึ่งในสามเทพที่สูงสุดของฮินดูนะครับ
แล้วก็พระศิวะท่านเป็นเทพแห่งอำนาจนะคุณ

แต่ว่าถ้าใครทำความดียึดมั่นศีลธรรม พระศิวะจะประทานพรให้ท่านชนะสำเร็จทุกประการ แล้วก็บอกว่าจะช่วยเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพด้วยนี่ปัด เป่าจากโรคร้าย ที่ลานหน้า เซ็นทรัลเวิลด์ ใช่ครับ คือทุก ประการ
ท่านเป็นเทพที่มีอำนาจมากนะฮะแต่ว่าท่านก็เป็นเทพทำลายด้วย
ดังนั้นถ้าใครไม่ยึดมั่นในความดีในศิลธรรม
ขอพรพระศิวะไปแล้วและท่านไม่ทำตาม
ถ้าไม่ทำความดีท่านทำความชั่วแต่หวังจะได้ผลดี
พระศิวะท่านจะย้อนกลับมาทำลายพรที่พระศิวะให้แก่คนคน
นั่นแหละถึงบอกคิดดีทำดีนะคะ
ขอพรไปก็จะได้สิ่งดีถูกต้อง
ถ้าเกิดว่าใครที่อยากไปไหว้พระตรีมูรติ
จริงเนี่ยก็คือไปได้ที่ตึกเอ็มพายตรงข้างตึกเอ็มพาย ครับ
ใช่ครับแล้วก็เราก็ไปเก็บบรรยากาศนะ
หลังจากที่มันเป็นดราม่าในโลกโซเชียลแล้วว่า

แต่ว่าตลอดทั้งวันก็ยังมีคนนะที่เข้าไปกราบไหว้บูชา
คือทยอยมากราบไหว้อย่างต่อเนื่องนะครับ

หลายคนก็บอกว่าไม่ได้สนใจเลยเรื่องดราม่าในโลกโซเชียล
ขอแค่ว่ามาไหว้เทพก็สบายใจแล้ว
มาขอพรจากท่านแล้วก็พร้อมที่จะทำความดีในการที่จะถวายท่านด้วย
และทำความดีเพื่อที่ต่อยอดชีวิตให้มีความสุข
เรียกว่าเป็นที่พึ่งที่ยึดเหนียวทางใจ

ไหว้ได้ขอพรแล้วก็มีกำลังใจไปต่อสู้
อันนี้ก็เป็นทางที่เราสามารถปฏิบัติได้

เขาบอกว่ามาไหว้ตรงนี้บางคนคืออธิษฐานสเปคในใจเลย
แล้วก็ได้สมดั่งที่อธิษฐาน

จะเอาลูกครึ่งจะเอาฝรั่งจะเอาอายุเท่าไหร่ส่วนสูงเท่าไหร่
พอมันได้มันก็เลยเกิดการบอกกับปากต่อปาก
เป็นเทพที่ประธานพรเรื่องความรัก

แต่อย่างที่บอกแหละฮะไม่ว่าจะเป็นพระตีมุรติ
คือเทพทั้งสามองค์หรือว่าจะเป็นแค่พระศิวะเทพองค์เดียวเนี่ย

ขอให้ท่านนั้นยึดมั่นในความดีนะครับ

พอเรา พอเป็นกระแสดราม่าแบบนี้
เราก็ได้ศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของเทพของฮินดูเยอะ